ส่วนใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมามาดูทางนี้
พาไปร้านนี้หน่อยที่นครราชศรีมา
สาวโรงงานค่ะสารฝันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
สร้างรายได้สุดปังทะลุหลักแสนต่อเดือน
ไม่ธรรมดานะ
จริงนะสาวโรงงานเขาสารฝันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ฉันยังไม่ได้สารเลยเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ฉันยังไม่ได้ซื้อตะก้อลวกเลยคุณให้ฉันซื้อเรือแล้ว
ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือคุณต้องมีเรือก่อนค่ะ
ใช่มาดูซิว่าเขาทำอย่างนั้นหรือเปล่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา
อร่อยแท้ไม่ไม่แม้ไม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอร่อยแท้แม้ไม่ปรุง
เยื้องโรงเรียนสารศาสตร์ตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นร้านที่จัดว่ามีรสชาติอร่อยเด็ด

ราคาชามละยี่สิบบาทเท่านั้น เฮ้ยยี่สิบบาทเองเหรอ
ลาออกดีกว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า
แล้วก็ศึกษาแล้วชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาเป็นประจำอยู่แล้ว
ลองผิดลองถูกจนได้สูตรที่ลงตัว

ลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนเยอะมากนะคะ
มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเดือนละหนึ่งแสน
นเจ็ดหมื่นบาท หนึ่งแสนปลาย ว้าว โอ้โห โอ้ดีนะเนี่ย

แต่มันก็ขนาดผมว่าก็โอเคนะ
และทุกอย่างครบนะ ใช่ใส่เยอะนะใส่เต็มนะ
สำหรับเมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะคะ
อร่อยแบบกลมแบบไม่ต้องปรุงเลย
ชามเล็กยี่สิบเมื่อกี้ที่บอกถ้าชามเรือแบบแบบบะหมี่อย่างนี้
ก็จะเป็นชามละสี่สิบบาท
และนอกจากนี้ทางร้านมีเมนูพวกแบบว่ากะเพราหมูโบราณพริกแห้ง
รสชาติแบบจัดจ้านเลยนะคะราคาจานละสี่สิบบาทนะ
ใครจะเนี่ยอยากทานเป็นข้าวไปเลยก็กะเพราหมูพริกแห้งอย่างนี้เลย
แล้วก็ยังมีของหวานพวกขนมถ้วย
คือก๋วยเตี๋ยวเรือมันเข้ากันกับอีกขนมถ้วยมากนะ

เป็นของคู่กันเลยนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่า

ใครที่ชื่นชอบในการทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปลองกันได้เขาบอกว่าเปิดทุกวันนะ

สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลย

คุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าตอนเที่ยงเนี่ยรู้แล้วว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วก็คุณบอกว่าอะไรนะลาบก้อยซอยแทร่